พ่อลูกเนี่ยคือเขาขับรถออกมาจากสวนใช่ไหม

น้ำป่าน้ำป่ามาซัดรถจมทั้งคันเลยนะ

เฮ้ยโผล่มาแค่นั้นแล้วอะ แล้วคนในรถเป็นยังไงอะคนใน

โอ้โห นี่ต้องช่วยกันดึงรถขึ้นมาแบบนี้นะคะ
แสดงว่าเมื่อกี้หงายท้องอยู่นะเพราะเราเห็นล้อขึ้นแบบนี้นี่เขาพลิกแล้วอะ
พี่แล้วสามชั่วโมงกว่านะถึงจะดึงขึ้นมาได้

คนเนี่ยคนที่แรกก็กังวลเหมือนกันโอ้ดีนะที่สองพ่อลูกหนีตายมาได้ก่อนนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงนี้คือคลองเขาขาดค่ะอยู่ที่อำเภอบ่อไร่ที่จังหวัดตราด
แล้วเราไปคุยคือคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วเป็นเจ้าของรถคันนี้นี่แหละ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านภัยศาลจงใจสิทธิ์นะคะอายุหกสิบหกปีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมมากับลูกชายก็ขับรถเข้าไปในสวนไง
แล้วทีนี้ขากลับระหว่างที่จะขับรถข้ามคลอง
น้ำป่ามันไหลมาแล้วมันมาเร็วมากเลยนะ
ไม่ได้ทันตั้งตัวหรอกซัดรถกระบะจนคุมรถไม่อยู่
จะเร่งเครื่องหนีเต็มกำลังแล้วนะแต่ว่าเครื่องยนต์มันดับไง
โอ้โหทีนี้พอเครื่องดับทำไงไปต่อไม่ได้เลยทีนี้
โดนน้ำซัดตกคลองแล้วรถก็พลิกคว่ำพลิกหงายอยู่ในน้ำนั้นน่ะ
แล้วตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับลูกชายนะมุดออกมาได้ก่อน
ตอนนั้นลูกชายยังติดอยู่ในรถอยู่เลย
แล้วต้องรอจังหวะให้กระบะเนี่ยมันแบบน้ำซัดจนมันพลิกขึ้นมาอีกทีนึง

ผมก็รีบเข้าไปช่วยลูกชายออกจากรถมาได้อะ
หลังจากนั้นก็ต้องรีบแจ้งกู้ภัยบอกชาวบ้าน
ให้กู้ภัยมาช่วยดึงรถขึ้นมาแบบนี้